พี่โทไปเก็บส้มแล้วนะ ได้ครับ ไปเลยครับโซ่ โอเคครับ อ่าพี่โท

ก็มีมีการไปเก็บส้มมานะครับ แล้วก็

คนที่ชนะเข้ารอบมา

เสียดายไม่มีกีตาร์นะเดี๋ยวผมเล่น ร้องเพลงให้ฟัง อ๋อ เออเป็นไง

กิจกรรมที่เราได้เล่นก็เป็นอะไรที่

ใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ยมาก็ สนุกสนานกันเลย อืมอะถามถึงผลิตภัณฑ์มารีนิดนึงปกติเราดื่มอยู่แล้ว วันนี้ได้มาลงพื้นที่เลยมาดูเลย สถานที่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ครับ มาดู
มาดูสวน คือโดยส่วนตัวแล้วอยากอยากมาที่นี่มาก
ก็อยากจะมาดูวิธีการแล้วก็อยากเด็ดจากต้นเลย

ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆหน่อยค่ะ

โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นน้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
รับรองว่ามันดีต่อสุขภาพที่สุด
แล้วก็อยากจะบอกว่า

อย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ อ่าสดใสแน่นอนเนาะ ปกติเรา
ก็รักนะครับรักแต่ว่าก็ดูแลได้ประมาณหนึ่งแหละครับ

ตัวเองไงบ้างให้สดใสตลอดเวลา

ถ้าเกิดคือโดยส่วนตัวเราเรา
มองว่าการการนอนพักผ่อนอะไรเงี้ยคือ
เขาเรียกว่ามันจะช่วยซ่อมแซมร่างกายได้ดีที่สุด

ทานอะไรที่มันมีวิตามินซีนะครับ

ดีครับ ค่ะอะถามถึงทริปโตเกียวที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะกับพี่หลินเนาะไปเห็นไปด้วยกันด้วย ครับ
ก็เอ่อตั้งใจไปดูคอนเสิร์ตกันนะครับ ค่ะ แล้วยังไงมีมันมีกิจกรรมอะไรนอกเหนือ
วันนั้นมากการดูคอนเสิร์ต คือเป้าหมายหลักคือไปดูคอนเสิร์ต เลย แล้วก็พอไปได้ดูได้ดูอืม
ไม่คาดฝันว่าเขาจะกลับมารวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอรวมตัวเราก็เลยรีบจองตั๋วตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วอะไร
แล้วก็ไปดูกันโดยที่ไม่ได้แบบ plan ว่าจะทำอะไรอย่างอื่นเลยอะไรเงี้ย
ก็คือตั้งใจไปดูคอนเสิร์ตที่เหลือก็คือตามเพื่อน
เพื่อนอยากพาไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยดูคอนเสิร์ตก็ฟินแล้ว
เออทริปนี้ก็มีเพื่อนๆไปด้วย ก็เลยไม ใช่ครับ
ค่อยสวีทเท่าไหร่ สวีทไหมคะ?

จริงก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นสายสวีทอะไรกันขนาดนั้นอยู่แล้วครับ

เออ หลายๆ คนก็แบบถามถึงเรื่องรูปคู่ไม่ค่อย มีเลย มีเตรียมจะไปจัดครับ
มีแค่รูปที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยอืมทำไมไม่ล งอะไรอย่างงี้ อ่า อ่าถ้า
ถ้ามีก็ลงแหละครับไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องไม่ลงหรือต้องลงอะไรอย่างเงี้ยครับพอดีอาจจะ
อาจจะเหมือนกับ แลกกันถ่ายมากกว่า

อีกนี้เขาไม่มีงอนน้อยแจ้เปล่าไม่มีรูปคู่เลย

ไปกี่วันคะ อ่า

วาเลนไทน์นี่ผมต้องไปเอ่อโปรโมทหนังครับเรื่อง

มีการอ่า

แต่ก็แต่ก็คุยกันอยู่แล้วเข้าใจกันอยู่แล้วครับ
จะมีชวนเขาไปดูหนังหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ สวีทไปเลยวันนั้นต้อง ต้องไป

ติแล้วเราเหมือนกับว่าเรื่องวันพิเศษหรือวันเกิดไม่ว่าเป็นวันเกิดวันปี
โชคดีว่าเราไม่ไม่ค่อยได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่า ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจนะ
แต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษอะไร
ขนาดนั้นเกี่ยวกับวันวันพรุ่งนี้เพราะว่าเราเราไม่ได้มี อย่างบางทีวัน

ทำงานอย่างเงี้ยครับสงกรานต์

เราก็เลยเอาอาศัยวันอื่นๆนี่แหละเป็นวันพิเศษแทนนี้ครับเพราะฉะนั้นยัง

ส่วนตัวเราคิดไหมว่าปีนี้เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรเราหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่

มีหรือไม่มีก็ได้ครับไม่ได้ไม่ได้

หวานๆน่ะ มันเป็นวันหวานๆน่ะ
คบกันมานานมีการเติมความหวานให้กันยังไง

อ๋อ พากัน

เพราะว่าจริงผมว่า

สิ่งสิ่งที่ดีที่ที่เรามอบให้กันก็คือธรรมะนี่แหละครับผมว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่าพูดเป็นพระเอกหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คือเราเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ อยากอยากให้ทุกคนด้วยซ้ำที่ที่แบบมีมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ให้ให้ใส่ใจกับเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าเราเราเพิ่งได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่าคำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะพึ่งพาตัวเองได้จริงๆ เราต้องมีศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาสามสิ่งนี้เราถึงจะ

ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าเป็นเป็นอะไรแบบหมกมุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเราแค่พอได้ไปเรียนรู้แล้วเรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์จริงมันมีประโยชน์จริงมันมีประโยชน์ต่อตัวเรามีประโยชน์ต่อคนรอบข้างเราอะไรเงี้ย